ไปดูบรรยากาศการเล่นน้ำที่เชียงใหม่กันหน่อยนะครับ

ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีคุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์
รายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับเชิญครับ
เทศกาลสงกรานที่จังหวัดเชียงใหม่คึกคัก
ตั้งแต่ช่วงสายถึงช่วงค่ำวันนี้นะคะ
ประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ต่างหลั่งไหลออกมาเล่นน้ำสงการกันมากกว่ากลางวันหลายเท่าตัวนะคะ
ทำให้บรรยากาศช่วงค่ำวันนี้คึกคักเลยทีเดียวค่ะ
บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะคะ
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวออกมาเล่นน้ำกันจำนวนมากค่ะ

เรียกว่าสงกรานท้าแดดกันเลยทีเดียว
ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นท้ายรถกระบะเล่นสาดน้ำสงกรานกันไปรอบๆตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ

แม้ว่าบรรยากาศสงกรานที่เชียงใหม่จะคึกคัก
แต่ว่าเมื่อสอบถามแม่ค้าที่ขายปืนฉีดน้ำบริเวณขวงประตูท่าแพร

ซึ่งทางแม่ค้าปืนฉีดน้ำก็ระบุว่า
สาเหตุหลักก็คาดว่าน่าจะมาจากสถานการณ์ฝุ่นควันที่ยืดเยื้อมาเป็นเวลานานค่ะ
อาจจะมีลดลงนิดนึง
ค่ะเพราะอาจจะติดปัญหาที่เรื่องหมอกควันด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ก็ยังมีมาบ้างค่ะ
แล้วก็ไม่ลดลงไปบ้างค่ะ

อะค่ะ แล้วยอดขายปืนฉีดน้ำเราคะเป็นไงบ้างปีนี้

แล้วก็ฝรั่ง

ถ้าเน้นคือชาวจีนชอบใส่เสื้อกันฝนนะคะ
ใช่แล้วก็จะมีถุงกันน้ำ
ส่วนบรรยากาศด้านวัฒนธรรมประเพณีนะคะ
ย้อนกลับไปดูภาพเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
หรือประเพณีแห่ไม้ค้ำสลี
เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวล้านนา
ขบวนที่คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะ
เป็นขบวนแห่ไม้ค้ำโพของหมู่บ้านต่างค่ะ
พร้อมด้วยผู้ศรัทธาร่วมแห่ไม้ค้ำโพ
เพื่อนำไปยังวัดมหาวันและวัดแสนฝางในตัวเมืองเชียงใหม่
หลังเริ่มต้นขบวนนะคะจากสะพานขัวเหล็กกระทั่งถึงวัดมหาวัน
จากนั้นก็จะนำไม้สาลีนี้ไปค้ำที่ต้นโพภายในวัดค่ะ
สำหรับการแห่ไม้ค้ำสลีนะคะถือว่าเป็นการแห่ไม้ค้ำต้นโพ
โดยคำว่าสลีค่ะมาจากภาษาล้านนา
คำว่าศรีหมายถึงศรีมหาโพอันหมายถึงพระศรีพระศรีมหาโพ
เป็นพิธีกรรมที่ขยายจากการที่ประเจกชนนำไม้ค้ำที่ตัวเองได้จัดทำขึ้น
ที่ค้ำต้นโพไม้ค้ำดังกล่าวนี้นะคะอาจจะได้มาจากไม้งาม
ที่ใช้ในพิธีสืบชะตาหรือว่าค้ำที่จัดหาขึ้นเป็นพิเศษ
เนื่องเนื่องในการถวายทานในเทศกาลสงกรานต์ค่ะซึ่งการที่ได้นำไม้ค้ำไปค้ำที่ต้นโพนั้นอาจจัดเป็นสัญลักษณ์
หมายความว่าผู้ที่นำไม้ไปค้ำนั้นมีส่วนในการค้ำชูพระพุทธศาสนาค่ะ
ค่ะสำหรับบรรยากาศเล่นน้ำสงกรานในช่วงค่ำวันนี้นะคะ
การจราจรโดยรอบคู่เมืองเชียงใหม่นั้น

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ